ส่วนอีกหนึ่งข่าวใหญ่ที่ต้องบอกว่า

สำหรับกรณีข่าวการฆ่าตัวตายของคุณเก๋กัญญากร
คือก่อนหน้านี้เนี่ยเราได้ยินชื่อเธอผ่านมา
แง่ของการเป็นนักธุรกิจคือเป็นนางแบบ
แต่ว่าไปดังในเรื่องของการทำธุรกิจเรื่องของการลงทุนในหุ้น
ใช่เป็นเรื่องธุรกิจเสริมความงามเครื่องสำอางอะไรพวกนี้
มันมีหลายผลิตภัณฑ์เธอก็บุกเบิกทำมา
แต่ตอนหลังเนี่ยมีปัญหากับเพื่อนที่ทำด้วยกัน
ใช่ก็มีข่าวเรื่องของว่าเธอโดนโกงก็เครียดหนัก
ก็มาเปิดมาเปิดยี่ห้อใหม่เป็นชื่อใหม่นะคุณเก๋นะ
แต่ว่าเธอเป็นนางงามนะฮะมีความเคลื่อนไหว
ผ่านสื่อต่างอยู่พอสมควร
เรื่องของการทำธุรกิจที่ถูกฟ้อง
เรื่องการไปขายหุ้นหุ้นกู้อะไรพวกนี้อันนี้ก็มีนะครับ
แต่ที่เป็นข่าวล่าสุดเนี่ยแล้วทุกคนตกใจก็คือว่า

คือตำรวจเขาบอกว่าไปตรวจที่ห้องเนี่ย
แล้วก็จากที่การชนะสูตรเบื้องต้นก็คือ

กินยาค่าย่าอยู่ที่ที่พักที่เป็นเอ่อ
กินยาค่าย่าเข้าไปก่อนแล้วก็กระโดดลงมาจากชั้นสาม
เขาบอกว่าสภาพนี่คือกระโดดลงมาแล้วเนี่ย

ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วนะคะ
ที่ศีรษะเนี่ยมีแผลชะกันแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
คือนอกจากจะเป็นบาดแผลภายนอกที่ตกลงมาแล้ว
ข้างในก็มีสารพิษในตัวเพราะว่าดื่มยาค่าย่าไปด้วย
สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้

ซึ่งครอบครัวของคุณเก๋นะคะหรือว่านางสาวกัญญากร
สุปการค้าเจริญวัยสามสิบปีเนี่ย
ก็ได้เดินทางมารับศพที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจแล้ว
นะคะก็มาช่วงค่ำ

เพราะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงหัวค่ำ

ตอนที่เข้ามาที่โรงพยาบาลลาดพร้าวเนี่ยอาการคือสาหัส
แล้วสุดท้ายก็มาเสียชีวิตในช่วงหัวค่ำของวันที่ แปด ค่ะ
วันนี้คนที่มาก็มีทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องชายและญาติญาตินะคะ
ก็มาด้วยสีหน้าที่เศร้าโศกแล้วค่ะ

แล้วก็ขอความเป็นส่วนตัวในการดำเนินการทั้งหมดด้วย
หลายคนก็ถามนะคะเรื่องของผลชนะสูตรพลิกศพ
ระบุว่าจากการตรวจสอบผู้เสียชีวิตเนี่ยผ่านการล้างท้องมาแล้ว
สาเหตุการเสียชีวิตมาจากการเสียเลือดในช่องท้องปริมาณมาก

ผลการชนะสูตรระบุว่าผ่านการล้างท้องมาแล้วก็คือว่า
วันที่เจ็ดช่วงหัวค่ำเธอกินยาเป็นยาค่าย่าใช่ไหม

แล้วก็ตกลงมาจากชั้นสามของอาคารที่เป็นธุรกิจเสริมความงามของเธอ

คนที่พบเหตุการณ์ก็เลยพาไปส่งโรงพยาบาล
แล้วโรงพยาบาลเขาก็ล้างท้องให้ ใช่ค่ะ
แล้วก็ไปเสียชีวิตช่วงค่ำวันที่แปดกันยายน

ซึ่งวันที่เจ็ดที่เกิดเหตุตอนค่ำเนี่ยไม่มีใครรู้ข่าวเลย

ไม่รู้เลยเพิ่งรู้เมื่อตอนที่ประกาศว่าเสียชีวิตนี่แหละค่ะ
รู้อีกทีก็คือเนี่ยตอนที่เสียชีวิตแล้วในอีกวันหนึ่ง

ซึ่งขั้นตอนการรับศพหลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้เรียกญาติมาเซ็นหนังสือรับศพแล้วเนี่ยนะคะ
ก็มีเพื่อนของคุณเก๋นี่แหละ
ถือกระเป๋าเครื่องแต่งหน้าข้าวของใช้ต่างมาแต่งหน้าอาบศพด้วยตัวเอง
แล้วก็เคลื่อนย้ายศพออกจากโรงพยาบาล
โดยก่อนที่จะเคลื่อนย้ายเนี่ยญาติก็ได้ทำพิธีจุดทูปเทียนขอขมาเจ้าที่เจ้าทาง

เพื่อให้อนุญาตนำศพคุณเก๋กลับไปบำเพ็ญกุศลตามหลักศาสนาด้วย

จากนั้นญาติญาตินะคะก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุ
ก็เป็นอาคารสามชั้นในซอยร่วมน้ำใจ
แยกสี่ถนนประดิษฐ์มนุธรรมเขตวังทองหลาง
ก็คือเป็นอาคารธุรกิจเสริมสวย

ก็ไปจุดทูปเทียนทำพิธีอันเชิญดวงวิญญาณ
คุณเก๋ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่วัดนวลจันทร์
ที่เรียบทางด่วนเป็นเวลาสามวันนะคะ
พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลโชคชัย
ก็ได้สอบปากคำพยานบุคคลที่เกี่ยวข้องในจุดเกิดเหตุ

เขาได้ยินเสียงดังคล้ายกับมีของหนัก

ก็เลยรีบวิ่งขึ้นไปดูที่ห้องทำงานชั้น๓
พอชะโงกหน้าออกมาก็เห็นสภาพ
เป็นคุณเก๋นอนบาดเจ็บอยู่ที่ระเบียงค่ะ
ก็เลยรีบนำส่งโรงพยาบาลลาดพร้าว

แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตเอาไว้ได้นะคะ

ในคลินิกเสริมความงามของ คุณเก๋นะฮะ
ก็พบว่าเก๋กัญญากรเนี่ย

ช่วงค่ำวันที่เจ็ดกันยายนนะครับ
แล้วในห้องพักตำรวจก็พบหลักฐาน

เปื้อนอยู่บนพื้นห้องน้ำแล้วก็ในห้องนอน
ลักษณะมีการเปิดแล้วก็ซดดื่ม
สันนิษฐานว่าผู้ตายอาจจะดื่มยาค่าย่าก่อน
แล้วก็ถึงตกมาจากอาคารหน้าต่างห้องพัก
ตกจากชั้นสามมาติดค้างอยู่ที่ระเบียงชั้นสอง
ตำรวจก็ได้รวบรวมเอาไว้เป็นหลักฐาน

คือข้อสันนิษฐานเนี่ยตรงนี้ยังไม่ชัดเจนว่า
ตกลงมาตรงนี้ด้วยสาเหตุอะไร
แต่ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะ
มีความทุรนทุรายหรือว่าทรมาน
จากการดื่มยาค่าย่าเข้าไป

แล้วมาที่ตรงนี้แล้วก็พลัดตกลงไป
หรืออาจจะ ตั้งใจดื่มยาค่าย่า ตั้งใจ

ตรงนี้นะฮะยังต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมนะครับ
ขณะที่จากการสอบปากคำแพทย์โรงพยาบาลลาดพร้าว
ที่รับการรักษาเก๋กัญญากร

ผู้ตายมีอาการบาดเจ็บจากบาดแผลตกจากที่สูง
แล้วภายในร่างกายก็มีสารพิษ
ซึ่งตอนที่ถูกส่งมาที่โรงพยาบาลเนี่ย
อาการสาหัสแล้วก็เสียชีวิต
ในเวลาสองทุ่มสามสิบนาทีวันที่แปดกันยายนนะครับ
สาเหตุของการฆ่าตัวตายในครั้งนี้

แรงจูงใจของผู้ตายอาจมาจากความเครียด

ขณะที่เพื่อนสนิทของเก๋กัญญากร
ได้เปิดเผยว่าก่อนเกิดเหตุผู้เสียชีวิต

เนื่องจากมีปัญหาชีวิตรุมร้าว
โดยเฉพาะปัญหาของธุรกิจความงาม
เนื่องจากมีการถูกแจ้งความ
ดำเนินคดีนะครับกรณีที่สำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต ได้กล่าวโทษเอาไว้เพราะว่าไปเสนอขายหลักทรัพย์ประเภทหุ้นกู้ โดยไม่ได้รับอนุญาตในวงเงินขั้นต่ำ หนึ่งแสน บาท

ของพรบหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์พศ๒๕๖

ซึ่งบรรยากาศภายในวัดนวลจันทร์ในวันนี้นะคะ
ก็ญาติญาติเนี่ยนำศพคุณเก๋มาที่สาราสิบ
มีตำรวจสนโคครามมาขอความร่วมมือไม่ให้นักข่าวเข้าไปในบริเวณสาลา
แล้วก็มีการใช้ฉากปิดกั้นสาลาไม่ให้เห็นบรรยากาศภายในและผู้ที่มาร่วมงาน
เพื่อความเป็นส่วนตัวของครอบครัวคุณเก๋ด้วย
ทีนี้หลายคนก็พยายามเข้าไปสืบสอในโลกโซเชียล
อย่างที่บอกว่าเธอก็มีความเคลื่อนไหวในโลกออนไลน์อยู่

คนก็เข้าไปดูโพสต์สุดท้ายในอินสตาแกรมของคุณเก๋
ก่อนที่จะเสียชีวิตไม่กี่ชั่วโมง
เป็นภาพของคุณเก๋กับผู้ชายคนนึงค่ะ
แล้วก็เขียนแคปชั่นเอาไว้บอกว่า
แปลเป็นไทยง่ายเลยก็คือเธอคือโลกทั้งใบของฉัน
แล้วก็มีอีโมติคอนหัวใจปิดท้ายด้วย
ทีนี้ถ้าเราย้อนไปดูความเคลื่อนไหวบนอินสตาแกรมของคุณเก๋เนี่ยนะคะ
ก็มีภาพที่คุณเก๋โพสต์ชุดสารีสีแดง
แล้วก็เขียนข้อความยอมรับข้อผิดพลาดของตัวเองทำนองว่า
ขอบคุณผู้ใหญ่ที่คอยสนับสนุน
ซึ่งทุกวันนี้ยังหาข้อบกพร่องของตนเองเพื่อจะพัฒนาให้ดีขึ้น
รางวัลต่างที่ได้รับไม่ใช่เครื่องการันตีได้ หนึ่งร้อย
แต่คุณภาพทางจิตใจกับความคิดรวมกับการกระทำต่างหาก
พร้อมจะยอมรับความผิดพลาดและแก้ไขให้ถูกต้อง
พร้อมกับนำความผิดพลาดมาเป็นบทเรียนที่ทำให้ไม่ทำผิดซ้ำอีก
เมื่อก้าวไม่ผิดพลาดแล้วก็จะสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่อีก
และนำมาพัฒนาคุณภาพความเป็นมนุษย์ไม่มีที่สิ้นสุด
ลงชื่อเก๋ลาพรีมวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สอง
คือปัจจุบันเนี่ยก่อนจะเสียชีวิต
คุณเก๋เขาจะใช้เป็นชื่อเก๋ลาพรีมแล้ว
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เขาแยกมาเปิด
เป็นชื่อธุรกิจเสริมความงามของเธอนี่แหละ

เดี๋ยวจะมีข้อมูลเรื่องของการเปิดเผย
ที่มันมีปัญหาติดค้างอยู่ด้วยนะ
ทีนี้ย้อนไปดูโพสต์ในวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม

แล้วก็เขียนขอบคุณครอบครัวพ่อแม่ที่สนับสนุนธุรกิจ
ข้อความบอกว่าเวลาเราคิดทำธุรกิจ
แต่สิ่งที่คิดมันใหญ่เกินกำลังไป
เราจะผ่านอุปสรรคนี้ไปไม่ได้เลย
ถ้าไม่มีจุดที่บ้านช่วย
ส่วนใหญ่คุณเก๋ก็จะโพสต์เรื่องของ
ภัณฑ์เสริมความงามหลายสิบชนิดที่เธอเป็นเจ้าของนั่นแหละ
แล้วก็เรื่องราวการใช้ชีวิตสุดหรูหราไลฟ์สไตล์นะคะ
มีการท่องเที่ยวใช้รถซุปเปอร์คาร์หลายคัน

นี่เป็นภาพในช่วงที่เธอได้ถ่ายแล้วก็บันทึกเอาไว้

ในตัวเอง สร้าง เป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่เดี๋ยวลองฟังเสียงดูหน่อยดิ
ให้กับชีวิตเรานะคะ เพื่อที่จะให้เรามีแรงขับเคลื่อนไปสู่วันข้างหน้าค่ะ และไม่ว่าวันข้างหน้านะคะ จะต้องพบเจอกับอะไรอีกมากมายก่ายกองนะคะ อย่าได้แคร์ค่ะ เราจงสร้างแรงศรัทธาและเพิ่มพลังบวกให้กับชีวิตของเราในทุกๆวัน เท่านั้นล่ะค่ะ ทีนี้ไม่ว่าคุณจะเจอกับอะไร
คุณสามารถก้าวออกไปได้อย่างมั่นใจ และเราจะเห็นลู่ทางทางออกของชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ คือโพสต์ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะของการให้แรงบันดาลใจ
แล้วก็คิดบวกให้กำลังใจ
ทีนี้หลังจากที่คุณเก๋เสียชีวิตเนี่ย

จะดูแลครอบครัวแทนเหมือนอย่างที่เคยขอไว้มาตลอด
เราผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะแต่เราจะรักกันตลอดไป
แล้วก็ระบุเอาไว้ด้วยนะคะว่าทางครอบครัวไม่ได้ติดใจสาเหตุการเสียชีวิตใดทั้งสิ้น

ทีนี้แอดมินไอจีแอดคุณเก๋แฟมิลี่ก็โพสต์ภาพสีขาวดำของคุณเก๋เพื่อไว้อาลัย
หลับให้สบายนะเจ้ใครทำอะไรกับเธอเอาไว้คนนั้นจะได้รับผลกรรมในไม่ช้า
แท็กกฎแห่งกรรมมีจริงรักเธอตลอดไปเพื่อนรักของฉัน
ก็จะมีแฟนๆแล้วก็เพื่อนของคุณเก๋เนี่ยเข้ามาโพสต์แสดงความเสียใจจำนวนมากนะคะ ครับ
เก๋กัญญากรนะครับเป็นนางแบบแนวเซ็กซี่นะฮะผ่านเวทีการประกวดนางงามมาหลายเวทีนะครับ
แล้วก็มีผลงานการถ่ายแบบแนวเซ็กซี่มีมิวสิกวีดีโอนะครับ
เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ
จากนี้เธอก็ยังมีธุรกิจความงามแบบครบวงจรนะฮะ
คาดว่าจะมีเงินแล้วก็ทรัพย์สินหมุนเวียนในธุรกิจไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยล้านบาท
ดูจากประวัติแล้วก็ธุรกิจต่างก็ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีปัญหาความเครียดอะไร
แต่ปรากฏว่ามันมีปัญหาก็คือ เมื่อปี ห้าเก้า เนี่ยกลตได้กล่าวโทษ ต่อกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจ
หรือว่าบกปอศนะครับกรณีที่ คุณเก๋เนี่ยไปเสนอขายหลักทรัพย์ประเภทหุ้นกู้ต่อประชาชนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ชักชวนให้ประชาชนมาร่วมหุ้นผ่านโซเชียลมีเดียวงเงินขั้นต่ำหนึ่งแสนบาท โดยบอกว่าจะให้ผลตอบแทนร้อยละห้าในระยะเวลาหกเดือน
ซึ่งกรต มองว่ามันเข้าข่ายเสนอขายหลักทรัพย์ประเภทหุ้นกู้ต่อประชาชนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะครับ
แล้วเมื่อสี่มกราคมที่ผ่านมากรตก็สั่งปรับเป็นเงิน หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาท
คือเป็นปัญหาระหว่างกันอีกสำหรับคนที่ลงทุนร่วมกันนะคะ

ซึ่งเรื่องนี้ เพื่อนสนิทของเก๋กัญญากรนะครับก็คือโก้ธีรศักดิ์นะฮะ
โก้ธีรศักดิ์นี่ฮะเป็นดารานักแสดงชื่อดังนะครับ
ปัจจุบันก็ มีธุรกิจเกี่ยวกับความงามเครื่อง สำอาง ค่ะ
แล้วก็มีรายการทอล์กอยู่ทางโทรทัศน์เคเบิ้ลรายการหนึ่ง
ซึ่งเคยติดต่อแล้วก็คุยกับเก๋เกี่ยวกับเรื่องปัญหาในธุรกิจ
แล้วก็มาทอล์กมาสนทนากันไว้เทปยังไม่ได้ออนแอร์เลยนะ
แต่อัดเทปไปเรียบร้อยแล้วแล้วเก๋ก็ไปเสียชีวิต
พอเก๋เสียชีวิตมันมีไลน์การสนทนาก่อนจะมาออกรายการกันหลุดออกมา
ก็ยอมรับว่าเป็นไลน์ที่พูดคุยกันจริง
คุยถึงปัญหาของเก๋ก่อนที่เก๋จะมาออกรายการกับโก้ธีรศักดิ์

แล้วให้ผู้ชายคนหนึ่งต้องคืนเงินให้ครบในเดือนตุลาคมนี้
เพราะชายคนนี้เนี่ยยืมเงินไปทั้งหมดสิบเอ็ดล้าน
โดยเขาบอกว่าจะทยอยจ่ายให้แปดล้านก่อน
แล้วอีกสามล้านจะให้ในเดือนถัดไป
ซึ่งโก้ธิรศักดิ์บอกว่าก็เป็นที่รู้กันในกลุ่มเพื่อนว่า
เก๋นั้นมีปัญหากับคนสนิทข้างตัวแต่ไม่ใช่แฟนหนุ่มเขานะ
อ่าย้ำก่อนนะว่าไม่ใช่แฟนเขา
แต่เป็นผู้ชายที่เป็นเพื่อนสนิทข้างตัว

เรื่องเงินนี่แหละสิบเอ็ดล้านอะไรพวกนี้นะครับ
เพราะไม่คิดว่าการที่เก๋มาอัดเทป
เกี่ยวกับปัญหาธุรกิจในวันนั้นกับโก้เนี่ย

เพราะว่าในรายการเนี่ย
โก้ธีรศักดิ์บอกว่าเก๋กัญญากรพูดอยู่

บอกว่านี่จะเป็นการพูดเรื่องนี้ที่นี่ที่เดียว
และจะเป็นการพูดครั้งสุดท้ายและจะไม่พูดที่ไหนอีก
คือคุณโก้ก็เลยบอกว่ามันเหมือนเป็นการสั่งลาหรือเปล่า

เราเลยรู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนเหมือนเก๋อะ
ได้แบบมาพูดอะไรอะในรายการ
ซึ่งตอนนี้น้องๆทีมในรายการอะ
ก็ก็แบบ ก็ย้อนความคิดถึงวันที่เก๋มาในรายการ
แล้วก็แบบเหมือนพูดพูดเป็นใน
เช่นบอกว่าจะมาขอพูดในรายการนี้เป็นรายการแรก
และเป็นรายการสุดท้ายแล้วก็จะไม่พูดตลอดไป
มีความรู้สึกส่วนตัวว่าเขาเครียด

แล้วก็เครียดในการที่จะกลั่นกรองคำพูด

ไม่ให้ไปกระทบใคร หรือไม่ให้ใครเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ย
มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับเงินเงินทองทองอะเนาะ
แล้วก็อย่างที่อย่างที่โก้ พูดในนั้น
ก็คือยอมรับว่ามันคือเป็นลายลายของเรานะครับ
แล้วเราก็ยังบอกกับทางน้องเขาว่า
เอางี้ไหมเดี๋ยวเคลียร์เรื่องเงินให้จบก่อน

เราก็ไม่คิดเลยคือไม่ได้คิดว่า

เพราะดูแล้วเก๋เป็นคนที่เก่งแกร่ง
และที่สำคัญเขาเป็นคนแรงอยู่แล้วอะ

แต่ก็เป็นเครียดที่เล่าแล้วหัวเราะได้
ปรึกษาแล้วยังยิ้มได้ นะครับ
แต่โดยในภาวะส่วนตัวอื่นๆ
อันนี้เราไม่ทราบว่าเขามีภาวะของซึมเศร้าหรือเปล่า
หรือว่าป่วยหรือเปล่าตรงนี้เราไม่รู้
ถือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนสังคมแล้วกันว่า
บางทีเราต้องใส่ใจซึ่งกันและกันเยอะๆ
แล้วก็อย่าให้เหตุการณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นแล้วซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก
คือรายการที่คุณเก๋ไปอัดกับคุณโก้เนี่ยนะคะ
ก็จะออนแอร์ทางช่องเคเบิลนะคะ

วันที่เจ็ดคุณเก๋กระโดด ตอนค่ำ

เพื่อนเองก็ไม่รู้จนมารู้ก็คือวันที่แปดที่เรารู้พร้อมกันทั้งบ้านทั้งเมืองนี่แหละค่ะ

โดยรายการนี้เขาบอกว่าจะออนแอร์วันเสาร์หน้า
ก็เป็นอัดเทปเอาไว้นะฮะแต่เพื่อนสนิทของเก๋นี่ก็บอกว่า คือเรื่องปัญหาเรื่องเงินเรื่องธุรกิจ
เรื่องคดีความที่กรตได้แจ้งเอาไว้เนี่ยดูแล้วมันไม่น่าจะใช่เรื่องใหญ่ของเก๋
ไม่น่าจะเครียดจนทำให้คุณเก๋ตัดสินใจคิดสั้น
เพราะทุกอย่างก็น่าจะแก้ปัญหาได้ เพิ่งเปิดคลินิกได้เดือนเดียวด้วย เธอบอกว่า
แล้วก็ขายดิบขายดีนะคือเขาเลยบอกว่าจริงแล้วเนี่ย
คุณเก๋มีภาวะของโรคซึมเศร้ามาประมาณสัก๓๔ปีแล้ว
คือไปพบจิตแพทย์แต่ว่าเหมือนกับไม่ได้เข้ารับการรักษาจริงจัง
แล้วเพื่อนบอกว่าตอนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ย
ก็ยังมีที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าคุณเก๋เองก็บอกว่า
ไม่อยากตายแล้ว ไม่อยากตายแล้วรู้สึกแสบท้องเนี่ย
ก็เลยไม่รู้ว่าจะเป็นจากการซึมเศร้าหรือเปล่านะครับ
ก็แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ